สวัสดีครับ

กำเนิดมาจากจิตอารมณ์ของ

หน่อย
ไม่ลงสมัคร ประเด็น

เรือนะคะ
พี่รักเลยนะคะ
เด็กจัน จะมีแฟนอยู่นี่
ไปได้อยู่

พร้อมด้วยดรจักร ชาญชูเพชร

นะครับเดินทางมาคารวะเจดีย์เดินทาง
ก็อยากได้เลย
ก็อยากได้เลย
ก็อยากได้เลย